ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านแถวหนองจอกเนี่ยเขาส่งคลิปนี้มาให้สื่อมวลชน
บอกอยากจะร้องเรียนขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะคือความจริงก็แจ้งตำรวจแล้วนั่นแหละ
แต่คดียังไม่คืบนะฮะเดี๋ยวฟังทางตำรวจอีกทีนึงนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยมีเพื่อนบ้านที่จะเมายาเสพติดชอบอารวาสล่าสุดเนี่ย
คว้ามีดมาไล่ฟันคนในชุมชนนะฮะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่ฮะคนในบ้านต้องออกมาช่วยกันฮะผู้ชายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เดินไปเดินมาอยู่หน้าบ้านสักพักนึงคว้ามีดจะไล่โอ้โหไล่เข้ามาจะฟันเขา
เขาก็ต้องนี่คว้าอาวุธมาตอบโต้เหมือนกัน
นี่ฮะ เหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับคุณกฤษดาเป็นผู้เสียหาย
โดยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สามสิบพฤษภาคมนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่มันต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้า นะ ค่ะ
ขี่จักรยานยนต์ไปจอดติดไฟแดงอยู่
คนก่อเหตุเนี่ยชื่อตู่นะเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละ
ในตู้เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ตามมาแล้วมาถีบจักรยานยนต์เขาเฉยเลย
มีลูกเขาซ้อนอยู่ด้วย พอกลับมาถึงบ้าน
พบว่านี่ฮะตู่ถือมีดดักรออยู่ที่หน้าบ้าน
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย แล้วมีช่วงนึงวิ่งเข้ามาเหมือนจะทำร้ายเขา
คนในบ้านก็ต้องมาช่วยกันไล่ไปสุดท้ายเนี่ยเขาไปแจ้งความ

ก่อนจะเกิดเหตุในภาพกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านหลังนี้นะฮะ
เจ้าของบ้านบอกว่าในตู่เนี่ยเคยไปอลวาดเครื่องปลาข้าวของใส่เพื่อนบ้านหลังอื่นมาแล้ว
มีมีแอบยิงปืนด้วย
ไม่รู้ปืนอะไรนะโชคดีไม่มีใครบาดเจ็บนะ
นี่วันนี้ก็ตะโกนไม่รู้เสียงปืนหรือประทัดหรืออะไรยังไงนะ
มาตะโกนด่าที่หน้าบ้านเขา ไม่เห็นตัวไม่รู้แอบอยู่ตรงไหน
จะมีเสียงตะโกนด่าแล้วเดี๋ยวจะมีเสียงปุ้งขึ้นมา นี่เห็นไหมฮะตะโกน
มันหลายครั้งไง หลายครั้งนี่ ใช่ค่ะ จนกระทั่งล่าสุดอะ ที่ว่าถึงขั้นเอามีดแล้ววิ่งเข้ามาในบ้านเขาอะ
นั่นถือว่าเข้ามาในเขตบ้านเขาแล้วนะนี่ฮะ
คุณกิจสดาเนี่ยบอกว่าในตู่เนี่ยก่อเรื่องก่อราวมาหลายครั้งหลายหน
ล่าสุดเนี่ยตำรวจเขาก็ มา
จับไปแล้วก็ดำเนินคดีแล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อสิบแปดพฤษภาคม
กลับมาอยู่บ้านเนี่ยอารวาสอีกเนี่ยแล้วก็เนี่ยสุดท้ายอันนี้คือสามสิบพฤษภาคม
ในตู่อยู่บ้านคนเดียวเพราะคนในครอบครัว หนีไปหมดแล้วไม่มีใครกล้าอยู่ด้วย
เขาชอบอารวาสนะชอบเสพยาเสพติดแล้วก็อารวาสจนคนในบ้านเขาไม่อยู่ด้วยแล้วเขาหนีไปหมด
ทุกวันนี้คืออยู่บ้าน ล็อกบ้านเหมือนเดิมออกจากบ้านไม่ได้เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าเราก็ไม่กล้าออก
เพราะว่า เราออกมาเราก็ไม่รู้ว่ามันจะคว่างอะไรมาหรือเปล่าเพราะตอนนี้มันเป็นหนักมากแล้วมันเป็นหนักเหมือนตอนนั้นแล้ว
คือถือไขควงมาแทงผมยันหน้าบ้านนะพี่คิดดูแล้วกัน เมื่อสองสามปีที่แล้วอะกลับมาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอีก
อยากจะวิงวอนพี่อยากวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะช่วยเหลือผมและครอบครัวหน่อย คือช่วยมาจัดการหน่อยคือนายคนเนี้ย ติดยาเสพติดอย่างหนักอะ เป็นอะไรเลยสร้างความเดือดร้อนให้คนแถวนี้ไปทั่วเพียงแต่ว่าไม่มีใครอยากยุ่งเป็นบุคคลอันตรายอะ
สอนอนหนองจอกนะครับเราไปถามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับพันตำรวจเอกวิเชียนสว่างแจ้งรักษาการผู้กำกับการสอนอนหนองจอก
ในตู่เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วเมื่อปีหกสี่
ก็ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีไปแล้วนะสารก็ลงโทษ
แล้วก็ยังมีอีกคดีหนึ่งรอลงอาญาอยู่
ก็ขอยืนยันว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
เดี๋ยวจะให้ชุดสืบสวนกับสายตรวจเนี่ย
ไประงับเหตุไปตรวจสอบไม่ให้มีเหตุการณ์บานปลายเพิ่มขึ้นอีก
แต่จากกล้องวงจรปิดหลักฐานล่าสุด
แน่นอนว่าในตู่เนี่ยข้อหาที่เข้าข่ายคือบุกรุก
นะเรื่องของอาวุธอีกนี่ฮะ
ให้พนักงานสอบสวนไปตามตัวแล้วเดี๋ยวจะเอามาดำเนินคดี
ค่ะ คุณผู้ชมคะ